ไปที่ยะโสธรครับผู้ชายคนหนึ่ง

ก็นั่งกินข้าวคนเดียวอยู่นั่งอยู่ข้างรถครับกิน

สรุปเป็นกระสุนปริศนาคุณผู้ชมฮะ

เจ้าของบ้านเนี่ยพาตำรวจไปดูรอยกระสุนปืนที่ตกใส่กระบะที่จอดอยู่ในบ้าน
กระจกรถนี่แตกร้าวเลยนะ
ส่วนที่บ้านที่พื้นบ้านเนี่ยใกล้กับรถกระบะเนี่ย

ส่วนที่พื้นบ้านใกล้กับรถกระบะคันนี้เจอหัวกระสุนขนาดสิบเอ็ดมมตกอยู่ครับ

หลังคาบ้านและฝ้าเพดานก็มี

ในบ้านหลังหนึ่งในซอยสหพัฒนาห้า
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองยะโสธร
ตอนตำรวจไปถึงนี่โอ้โหพี่เจ้าของบ้านแกยังตกใจอยู่เลยนะ
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเขาอยู่ในบ้านคนเดียว
ภรรยาเนี่ยไปทำธุระเขาก็นั่งกินข้าวเย็นอยู่ข้างรถที่จอดอยู่ในบ้าน
จู่ก็ได้ยินเสียงเปรี้ยงก็ไม่ได้เอกใจอะไร
จนภรรยากลับมาบ้านคนที่เห็นคือภรรยานะ ค่ะ
พี่เขายังไม่เห็นนะ ภรรยาเขาเห็นว่าเฮ้ยกระจกรถทำไมมีรอยแตกอะ
เขาก็เลยพาไปดูรอบๆเอ๊ะมันมันมาจากไหนมันมาจากไหน
สุดท้ายไปเจอหัวกระสุนปืนตกอยู่ข้างรถ
แล้วก็เจอตรงรูตรงเพดานอย่างที่บอกไปนะครับ
เขาก็เลยโทรหาตำรวจเลยครับ
คือตอนนี้คุณผู้ชมมันยังไม่แน่ชัดไงฮะว่าใครมาทำใช่ไหม
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจเขาคาดว่าเป็นวัยรุ่นครับ
อาจจะเป็นวัยรุ่นคึกขนองในระแวกชุมชนนี่แหละ
อาจจะพกปืนมายิงขึ้นฟ้า

แต่หัวกระสุนมันไปตกใส่หลังคาบ้านคนอื่นนะสิ

อย่างไรก็ตามเดี๋ยวตำรวจจะเร่งสืบสวนติดตาม
มือยิงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ